ไปดูของฝากกันต่อคุณผู้ชมค่ะ
ที่จังหวัดยะโสธรเขาก็มีของฝากเหมือนกัน
เป็นของฝากที่เป็นของป่าหาทานได้ยาก
และที่สำคัญคือมีแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะ

ของฝากจากป่าที่ว่านี่ก็คือ

ลูกยางป่าและหมากแงว
หรือบางคนเรียกว่าคอแลนด์นะคะ

ช่วงนี้ก็ต้องปีนป่ายขึ้นไปเก็บกันหน่อยนึงนะคะ
ชาวบ้านก็เข้าป่าไปเก็บผลไม้ป่า
มาขายให้กับลูกค้าที่สัญจรผ่านไปผ่านมาเนี่ย

ก็คือแบบมันจะเป็นผลไม้ของพื้นเมืองของอีสานนะ
มันจะมียางเหนียวรสชาติจะเปรี้ยว

ย่างสิลูกยางนี่แหละนะ

คุณนิวนาวบอกเลยเขาจะมีรสหวานอมเปรี้ยวหน่อยนึง
ส่วนหมากแงวเนี่ยปรี๊ดเลย

เขาจะใส่ถุงมัดขายหรือว่าขายเป็นพวงแบบนี้นี่แหละค่ะ
ถ้าใส่ถุงขายก็จะถุงละยี่สิบบาท
หมักแงวขายเป็นพวงพวงละยี่สิบบาทเช่นกัน
ลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาก็พากันจอดแวะซื้อผลไม้ป่ากันเต็มไปหมดเลยนะคะ

แล้วแต่ความชอบนะคะตอนนี้น้ำลายแตกมากเลย
คือการขายผลไม้ป่าถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในช่วงนี้มากเลยนะคะ
วันหนึ่งหกร้อยถึงหนึ่งพันบาทเลยนะคุณ
ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีมากในช่วงหน้าแรงแบบนี้นะคะ
ส่วนลูกยางป่าและหมากแงวเนี่ยจะมีให้เก็บขายได้แค่ช่วงเดือนมีนาคมไปจนถึงพฤษภาคมเท่านั้น
จากนั้นหมดนะคะหมดฤดูกานะคะอดกินนะคะปีหนึ่งทานได้แค่สองสามเดือนนี้นะคะ
ใครชอบไปซื้อค่ะไปหามาทานกันนะคะหลังเดือนพฤษภาคมจะไม่ได้ทานแล้วนะคะบอกไว้ก่อนนะคะ

แล้วหมดเลยเป็นผลไม้ป่าที่ออกช่วงนี้ทุกทุกปี ค่ะเขาก็จะขายตามริมถนนนะเวลาไปต่าง
ด้วยยี่สิบบาทเท่านั้นเองรับรองเปรี้ยวก็จะตายีเลยแหละ แล้วผลไม้แบบพวกนี้เนี่ย